ในบ้านเรามีการแข่งขันเจลีกนะครับฟุตบอลเจลีกชาเลนจ์ก็เชิญทีมจากญี่ปุ่นไป
ขันกับทีมจากไทยปรากฏว่าเมื่อวานครับเกมในรอบชิง
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรแล้วเกมนี้ชนะทิพย์สงกระสินเนี่ย
แล้วก็เป็นอันเดซันโลเปสครับยิงไม่พลาดนักเตะใหม่นะครับ
แต่งแล้วก็ยิงดื้อเลยครับชนะทิพย์

ก็คว้าแชมป์นะครับรายการโทรเมนต์พิเศษไป

เจก็เปิดเผยว่าฤดูการใหม่ยังคงต้องปรับตัวอีกพอสมควร
เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาซ้อมกับทีมแต่ก็เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นาน
จะมีผลกระทบกับทีมหรือไม่
กลางทีมชาติไทยนะครับเชื่อว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานั้น
จะทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้กันครับ
ปีนี้ ผมเพิ่งมาซ้อมได้แค่วันเดียวก็อาจจะยังเล่นไม่ค่อยแบบเข้าขากันมาก
แต่ว่าเดี๋ยวกลับไปอาจจะมีเวลาซ้อมเพิ่มขึ้น
ผมว่านักเตะที่เขาแบบซื้อเข้ามาใหม่น่าจะมีคุณภาพ อาจจะคุณภาพดีขึ้น
แต่จริงตัวที่แบบเพื่อนผมทั้งสองคนที่เขาออกไป
คุณภาพที่ดีมากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆ
แต่อาจจะด้วยด้วยอายุแล้วก็อาจจะด้วยเรื่องสัญญาอาจจะไม่ลงตัวมากกว่า
หลังจากที่ฤดูการที่ผ่านมาพลาดไปนิดเดียวครับ
หรือไม่ก็คว้าแชมป์บอลถ้วยสักหนึ่งรายการนะครับ
นั่นคือความหวังสูงสุดในฤดูการนี้ของชนะทิพย์สงกระสินครับ